การที่ให้ยา ว่าเขาให้แบบไหนอะไรเขาถึงได้แพ้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้
คนไข้ก่อนตายนี่คืออาการเป็นยังไงบ้าง?
อาการคือผิวหนังลอกหมดเลย แล้วก็มีเลือดซึมซึมที่ปาก
แล้วก็จะซึมตามผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อเริ่มเริ่มลอกเริ่มไหม้

แล้วก็เริ่มก่อนที่ไปฉีด

เหตุการณ์ถ้าเรานับวันที่

แต่ว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่
ช่วงเดือนกรกฎาคมไปต้นมา

คืออยู่ในระยะการรักษามาตลอดเลย
คร่าวลักษณะของช่วงเวลา

ผู้ตายเข้าไปรักษาวันแรก

เข้าไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม

อยู่สามวันหมอให้กลับบ้าน

แล้วก็ยาฉีดกลับไปที่บ้าน

แล้วก็เอายาไปให้

วันละเข็มวันละเข็มก็คู่กันไปกับ
กินยาฉีดยากินยาฉีดยาไปอย่างนี้ทุกวันนะคะ

เข็มที่สิบแปดฉีดไปสิบแปดเข็มแล้วเนี่ยนะคะ
เริ่มมีอาการแปลก

วันถัดไปก่อนจะไปฉีด

ก็ตัดสินใจกลับไปที่โรงพยาบาลเดิม
ที่จ่ายยาแล้วตัวเองก็ไปรักษามานะคะ

หมอก็รับตัวเข้ามาเป็นรอบที่สอง

เกิดภาวะหลายอย่างขึ้น

มีการส่งตัวมี

โดยโรงพยาบาลแห่งที่สองสภาพที่มาเนี่ย

ของการแพ้ยาแล้วก็อยู่ไม่กี่วัน
วิตนะคะสิ่งที่คาใจในข่าวนี้ก็คือว่า

ถ้าเป็นลักษณะของการแพ้ยาจริงเนี่ย

ร่างกายของผู้ป่วยเองไม่ไหว

ข้อข้องใจทั้งหมดเลยนะคะแล้วข่าวนี้ที่มา
คือญาติตอนแรกเนี่ยจะ

นะคะแต่ตัดสินใจยัง
เพราะคิดว่าต้องการคำตอบ

และลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
เนรไกรวิทย์ฉอสุวรรณชาติ
มัสการค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
เวลาเรียกสรรพนามเรียกเนรถูกต้องนะคะค่ะ

แต่แค่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วอยากได้คำตอบ
ดิฉันพูดถูกไหมว่าจริงแล้วตามกำหนดเนี่ย

แล้วตัดสินใจกันยังไงหรือคาใจอะไร
ทำไมถึงตัดสินใจเอาวันนี้ว่าจะไม่เผาค่ะ
คือพี่น้องพี่น้องเขา

อยากอยากรู้อยากรู้ว่า เขาแพ้ยาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่คาใจเนี่ยคำถามของญาติญาติที่ไม่เผาศพเนี่ยนะคะ
มันมีอะไรคาใจบ้างที่เราสงสัยที่คุยกัน
คือว่าเขาแพ้ยาแต่ทำไมเขาถึงได้เป็นเยอะขนาดนี้

อาการที่แบบแพ้ ผิวลอกผิวลอกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผิวลอกแล้วก็เริ่มเปื่อยขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
จนจนเขาทนไม่ไหวอย่างนี้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นเยอะใช่ไหมคือ
อาจจะแพ้ยาก็ได้แต่ทำไมถึงเยอะ

อย่างเดียวเลยใช่ไหมว่าทำไมถึงเยอะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะ
คือเป็นลำดับเหตุการณ์ที่ถูกต้องนะคะ
คือเข้าโรงพยาบาลแถวบางใหญ่ไปเนี่ย

วินิจฉัยว่าคือต้องอยู่โรงพยาบาลก่อนนะ
แล้วหมอจะขอดูอาการว่าเขาเป็นอะไร
เขาก็เอาเสมหะไปตรวจทุกวันทุกวัน
แล้วเขาก็มาบอกกับคนไข้ว่า
ตอนนั้นเรายังอยู่กับคนไข้ว่า
เขาเป็นติดเชื้อวรรณโรคลงปอดนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

โดยอาการตอนที่ไปโรงพยาบาลวันแรกน่ะเป็นหนักขนาดไหนคะ
คือจนวันแรกที่เข้ารักษา

คือเขามีอาการอ้วกอาเจียน

ก็บอกว่าไปไหมไปโรงพยาบาลไหม

รอเช้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเช้า
ก็ไปช่วงประมาณหกโมงอะไรอย่างนี้ค่ะไป
ไปถึงก็ไปรอตรวจรอตรวจอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ไปตรวจตามปกติค่ะ

ดูเหนื่อยมากเลยเบลอมากเลยนะ

คือตอนที่เข้าไปครั้งแรกเนี่ยพอเข้าไป
หมอวินิจฉัยคือวรรณโรคปอด ค่ะ

ดิฉันไม่แน่ใจการรักษาว่าหมอตรวจละเอียดแค่ไหน

ว่าสภาพร่างกายเป็นยังไง

กลับมาตรงนี้ก่อน เชิญค่ะ

เริ่มแบบภูมิลดลงอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนข้างในเขาอะ

เชื้อวรรณโรคเข้ามา

ร่างกายข้างในน่ะอ่อนแอ

อะทีนี้หมอให้ยายังไงบ้าง
รักษายังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะตั้งแต่สิบเจ็ดมาเลยค่ะ
แต่ว่าคือว่าเราช่วงกลางวันเราไปทำงาน
ช่วงกลางคืนเราจะมาเฝ้าไข้เขา

แต่ว่าช่วงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยคือเรายังอยู่เขาก็ รักษาก็จะมีให้น้ำเกลือ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ฉีดยา
แต่ช่วง ช่วงกลางวันอะ เราก็จำไม่ค่อยได้คร่าวๆนะคะเพราะว่า
อยู่โรงพยาบาลกี่วัน สามวันแล้วออกเลย หมอพูดว่าอะไรตอนให้ออกจากโรงพยาบาลสามวัน ออกก็ให้ออกเลย
คือให้กลับไปรักษา กลับไปกินยาฉีดอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าคุณอรพันธ์ช่วยเล่าได้เมื่อไหร่บอกนะคะเพราะดูดูเหนื่อยมาก
ดูเหนื่อยมากค่ะตอนที่เขาให้กลับไปพร้อมยากินแล้วก็ยาฉีดเนี่ยนะคะ
คือหมอไม่ได้บอกหรอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
หรือว่าเดี๋ยวต้องกลับมาตรวจภายในกี่วัน แค่บอกว่าให้ญาติน่ะ ใส่แมส
ใส่ป้องกันตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้จะติดเชื้อจากคน
คือใส่หน้ากากใช่ไหมคะวรรณโรคอยู่บ้านเดียวกันนะ
แล้วก็บอกให้เราไปตรวจอะไรอย่างนี้บ้างนะ
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงตัวของผู้ป่วยเลยเหรอคะ
ก็พูดอยู่ว่าเขาเป็นหนี้นะอะไรอย่างนี้
ต้องต้องทำยังไงยังไง
หมอบอกไหมว่าที่ให้กินกับให้ฉีดยารักษาอะไร

ไม่ได้แยกให้ใช่ไหมว่ายากินจะช่วยลดอันนี้
ยาชนิดนี้จะช่วยลดอันนี้ยาฉีดจะช่วยอันนี้คือแจกแจงไหม
ก็แจกแจงคือว่ายานี้กินสามทุ่มครึ่ง อืม
แล้วอันนี้กินสามเมตรอันนี้กินสองเมตรครึ่ง
ประมาณนี้แล้วก็ยาฉีดนี่คือต้องฉีดให้ตรงเวลานะ
หมอบอกไหมคะว่าจะมีอาการข้างเคียงจากการกินยา
หรือว่าการฉีดยายังไงบ้าง
ตอนไม่แน่ใจว่าหมอบอกหรือเปล่า
เพราะว่ามันนานแล้วเราก็จำไม่ได้
แล้วยังไงต่อคะไปรักษาตัวที่บ้านแล้ว

ก็ฉีดฉีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็วันที่สิบ
เข็มที่สิบแปดจำได้ที่เข็มที่สิบแปด

ลักษณะผื่นเป็นแบบไหน เป็นผื่น

คือเหมือนกับเป็นจุดแดง

จะเป็นวงตามร่างกายค่ะ
เหมือนยุงกัดไหมคะ?
ไม่เหมือนนะแบบเป็นผื่นวงใหญ่เลย
เป็นวงใหญ่สีแดงหลายวง

เขาก็เลยเริ่มลามแล้วเริ่มมีไข้นิดนึง
เขาก็บอกว่าบ่นว่าเหมือนจะมีไข้อะไรอย่างนี้
ตอนที่มีผื่นขึ้นขึ้นแค่ช่วงลำตัวคะ
ช่วงลำตัวเห็นเห็นแค่ช่วงลำตัวเพราะเขา

ก็ช่วงนี้เขาชอบเดินถอดถอดเสื้ออยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่ฉันถามคือมันลงไปถึงขาถึงตะตุ่มไหม
มาที่แขนมาถึงมือถึงฝ่าเท้า
เห็นเราเห็นแค่ช่วงลำตัว
พอวันที่สิบเก้าก็เหมือนว่าเยอะขึ้น
เหมือนว่าเยอะขึ้นเขาก็เลยไปหาหมอที่เดิม

เขาก็โทรมาว่าเออตอนนี้เราอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลนะ
ตอนเย็นให้มาหาอะไรอย่างนี้ค่ะ

หมอก็รับตัวไว้ที่โรงพยาบาลเลยถูกไหมคะ?

ผู้ตายน่ะกำลังเป็นอะไร

เราเจอแต่พยาบาลที่
ไม่เจอหมอ แล้วก็ ก็เขาก็ขึ้นไปประมาณจำจำไม่ได้ว่ากี่ทุ่มนะขึ้นไปก็ไปนอนนอนห้อง ค่ะ

ก็แกมาตรวจทุกเย็น

คือวันนั้นที่เข้าไปรอบที่สองนะคะ

เขาจะมาตรวจทุกวันทุกเย็น
แต่ว่าวันแรกคือเราขึ้นไปดึกแล้ว

รู้สึกว่าเราจะมาไม่ทันนะเพราะว่าเราทำงาน

มันเหมือนจะแพ้ยานะ
แต่ก็ไม่ฟันทงว่าแพ้หรืออะไร
หมอคนเดิมไหมคะกับที่มารอบแรก

หมอบอกว่าเหมือนจะแพ้ยา

คนคนไข้น่ะเล่าให้เราฟัง

แล้วหมอบอกไหมว่ารุนแรงแค่ไหนคะ คือว่า

คราวนี้เขาก็เลยรักษาตามอาการแล้ว

เริ่มหายเริ่มอะไรอย่างนี้แล้ว

คือตอนที่กลับมาโรงพยาบาลรอบที่๒

ยาที่ให้ไปกินกับให้ไปฉีดที่บ้านเนี่ย

คือรักษาอาการแพ้ยา

ก็หลายวันอยู่นะ หลายวันอยู่ ดูดีขึ้นนี่คืออะไรไม่มีไข้ ผื่นหายไป เริ่มจะเริ่มจะไม่มีไข้
หายไปที่ตรงที่ตัวก็ไม่ค่อยเจอแล้ว

ก็บอกจะถามเขาว่า

เขาบอกเออยังกลับไม่ได้นะ
มีอยู่ช่วงนึงเขาบอกเออมีไข้นิด
มีไข้อยู่ก็ยังกลับไม่ได้

ไม่ได้เพราะว่าคุณต้องได้รับยา

คุณจะเอาไปทาน

แต่คุณหมอบอกว่าที่อยากกลับยังกลับไม่ได้
ต้องต้องอะไรนะ

ต้องรักษาวรรณโรคต่อความหมายคืออย่างนี้ป่ะคะ รักษาวรรณโรคต่อ ใช่ค่ะ
โดยที่รักษาวรรณโรคต่อ
ใช้ยาชุดเดิมก่อนเข้าโรงพยาบาล

สีขาวหมดแต่มารอบสองเหมือนเขาให้ยาให้วันแรกอะเขาจำที่
ได้นะวันแรกให้เม็ดสีเหมือนเหมือนม่วงอมเทาหรือประมาณเนี้ย แล้วก็ เม็ดแรกก็วันที่หนึ่งก็เม็ด เม็ดแรกวันที่สองสองเม็ดวันที่สามสามเม็ด
เพิ่มจำนวนเม็ดขึ้นไปเรื่อยเหรอคะ

ใช่ค่ะ วันแรกหนึ่งเม็ดวันที่สองสองเม็ดเพิ่มไปอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้ว
แล้วเพิ่มไปจนถึงกี่วันคะเนี่ย อ่า สามเม็ดก็สามวัน
สามวันแต่เราตัวเราจำไม่ได้เพราะเราไปเฝ้าของกลางคืน

จำไม่ได้ตอนช่วงฉีดช่วงฉีดเนี่ยประมาณสองทุ่มกว่าได้มั้ง
จำไม่ได้ว่าวันวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละที่เขาฉีดไป
ฉีดไปแล้วตกกลางคืนเขาเริ่มเหมือนมีไข้ตัวร้อน

ยาฉีดเนี่ยเริ่มพร้อมกันกับยาเม็ดแรกหรือเปล่าคะ ก็จำไม่ได้ว่า
ไม่เป็นไรคือแต่ว่าการรักษาที่ที่น่าจะมีผลอีกรอบนึงเนี่ยคือการรักษาวรรณโรค
โดยยาเนี่ยเปลี่ยนเท่าที่เราจำสีเม็ดยานะคะ
ฉันไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองถามจากหมอดู

แล้วยาฉีดเนี่ยไม่รู้ตัวเดียวกันกับตอนเอาไปฉีดที่บ้านหรือเปล่าถูกไหม

เราก็จำไม่ได้เหมือนกัน อะไม่เป็นไรแต่มียาฉีดด้วย
ทีนี้อาการที่เริ่มเป็นอีกรอบของผู้ตายเนี่ยเริ่มเป็นยังไงคะอาการ
เริ่มมีไข้กลางคืนตกกลางคืนเริ่มมีไข้ มีไข้ตลอดเราก็เช็ดตัวให้เขาตลอด
เช้าเราก็ไปทำงานตกเย็นของอีกวันหนึ่งเรามา
แล้วมาก็บอก เออเขาเรียกเราว่าเก่ง เก่ง ค่ะ
เขาเอาเลือดไปตรวจเขาบอกว่า
เหมือนจะเป็นไตวายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะให้ล้างไตอะไรประมาณเนี้ย อืม
แล้วเขาก็ตรวจดูว่าแฟนเราฉี่ปกติไหมอะไร
เขาก็เริ่มฉี่ไม่ปกติ แบบว่าไม่ค่อยฉี่ออกเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็เลยต้องได้รับการส่วนฉี่
ไตวายสวนฉี่แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ได้ได้ที่ว่าเขาเจาะตรงตรงเนี้ยตรงหายปลาร้าตรง
ต้องไปล้างไตอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกต้องได้รับการล้างไต
ด่วนเพราะว่าเหมือนจะไตวาย

คือพอไปล้าง ล้างไตไปเจาะเสร็จแล้ว

กลับมาเขาก็เหมือนเพลียคนล้างไตนะเพลีย
นอนเขาก็ นอนอย่างเดียวอะไรอย่างเดียว ก็เริ่มแบบ อืมค่ะ
เริ่มกินอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่าง เงี้ย ค่ะ
เขาก็เริ่มมีแบบลอกลอกมาเรื่อย

ลักษณะการลอกนี่คือลอกเป็นขุย
หรือ ลอกเหมือนกับแบบเป็นแผ่นยาวหรือยังไงคะ
ลอกเป็นเหมือนแผ่นเริ่มขุยนิดนึงแล้วก็เป็นแผ่นยาวๆ
คือเพราะว่าคุณผู้ชมคะที่ถามเนี่ย
เพราะว่าอาการที่เราเห็นแต่ว่าภาพบางภาพเราให้คุณผู้ชมดูไม่น่าจะเหมาะนะคะ
เพราะว่าอาการเยอะมากที่ออกมาภายนอกเยอะมากอย่างไม่น่าเชื่อ
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยที่บอกว่าไตวายใช่ไหมคะ
แล้วก็ เริ่มเห็นภายนอกว่าเป็นคือมันเป็นขุยเล็กๆเหมือนเราผิวแห้งใช่ไหม ใช่

หรือว่ามันเหมือนกับกินพื้นที่เยอะเป็นแผ่นได้เลย
เขาก็จะขึ้นตามตามแขนก่อน ตามแขนตาม อ่า
โดยสีผิวเปลี่ยนหรือยังคะ สีผิวเปลี่ยนไหม

เป็นขุยแบบเริ่มลอกเริ่มอะไรเขาก็เริ่มแบบเริ่มเริ่มนอนเริ่มแบบไม่ไหวไม่มีแรง
เขาก็เหมือนจะพลิกอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้ ค่ะ
ก็เริ่มลอกเริ่มเริ่มเยอะขึ้นเริ่มไหม้ขึ้นตรงช่วงแขน

เหมือนเหมือนเหมือนเป็นสะเก็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
เริ่มแบบเยอะขึ้นอะไรขึ้นแล้วคราวนี้เขาก็นอนตลอดเพราะว่าเขาไม่มีแรง
เพราะเขาต้องฟอกไตฟอกไตวันวันวันเว้นวันอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยเริ่มไม่มีแรงเริ่มนี้แล้วก็เริ่มนอน
แล้วเขาก็เหมือนเขาท้องเสียด้วยเขาก็ถ่ายถ่ายออกมาถ่ายออกมา
เราก็ให้เขาใส่แพมเพิร์ตเพราะว่าเขาไปถ่ายไม่ได้
เราก็เปลี่ยนให้เขาทุกวันก็เริ่มสังเกตเริ่มแบบมีลอกตามขาตามอะไรอย่างเงี้ย
แต่คืออาการหนักคือวันที่วันที่เจ็ด จำวันที่ได้คือวันที่เจ็ดกันยาเนี่ย
คือเริ่มแบบเยอะแล้วแบบเวลาเราถอดแพมเพิร์ตอะไรอย่างนี้
เขาเริ่มแบบมีเลือดออกมามีอะไรอย่างนี้
เราก็เลยบอกอุ๊ยไม่ไหวแล้ว ให้พยาบาลมาช่วยเปลี่ยนดีกว่า
พยาบาลก็มาช่วยเปลี่ยนแต่ว่าคือว่าจับเขาอย่างนี้
จับเขาอย่างนี้ก็แบบเหมือนมีเนื้อหลุดออก มา เนื้อหลุดออก มาจาก
จับตรงนี้เขาก็เหมือนเนื้อหลุดออกมา
เดี๋ยวนะคะคือจากเป็นขุย
สีผิวข้างนอกยังไม่เปลี่ยนนะคะ

เปื่อยมาเรื่อย คือเดี๋ยวนะ
มันมีทั้งคำว่าไหม้มีทั้งคำว่าเปื่อยคือมันมันมา
ยังไงมันลำดับกันมายังไงคะ อะลอกเป็นขุยก่อนแล้วไงต่อคะ เริ่มเริ่มลอกก่อน เริ่มมีมีเหมือนเหมือนตกไหมเหมือนตกสะเก็ด อะไม่ ไม่เหมือนตกสะเก็ดอะ อะ อันนี้คือเป็นทั่วตัวไหมคะอืม เหมือนดำ ก็เหมือนมันดำ ๆ มันดำๆ

แขนขาแล้วก็เริ่มเริ่มลอกมาตามตามนี้ตามนี้
จนกระทั่งมาลักษณะของเปื่อย
เปื่อยนี่คือที่บอกว่าจับแล้วติดออกมาเนี่ย
ขออภัยนะคะอาจจะต้องถามที่แบบมันอาจจะไม่ค่อยอยากตอบนะ
คือติดออกมาคือเหมือนกับเนื้อมันยุ่ยเหรอหรือยังไงคะ

แล้วเวลาจับแล้วติดออกมาเนี่ยคือมัน มันลงไปลึกแค่ไหน
เวลาเราจับแล้วติด ก็เหมือนผิวหนังเราลอกออกมา
แค่สะกิดก็อันนี้แล้ว
ผิวหนังชั้นนอกลอกออกมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ เจ็บ

มันลึกไหมคะเวลามันลอกมันลอกลึกไหม

คือมันไม่ใช่แค่ข้างนอกเวลาเราถลอกเวลาโดนอะไรขวนแล้วนะถูกไหมคะ
ที่บอกคือที่แบบจับแล้วติดหนังออกมาเนี่ยคือมันเห็นชัดแล้ว
เห็นเป็นเลือดซิบอะไรอย่างนี้

ก็ เริ่ม เพราะว่าเพราะว่าบางภาพที่เราให้เห็นได้เนี่ยมันมันมันจะเริ่มเห็นสีผิวที่เหมือนกับไหม้ดำ เยอะ ใช่

ก็ลอกมาเรื่อยๆจนเขาไม่ไหวแล้วเราก็พยายามแบบยกตัวให้เขาไม่ให้เป็นแผลกดทับอะไรเงี้ย แต่นี่ ค่ะ
ตัวเขาจะให้เขาช่วยด้วยเพราะว่าเราเราช่วยยกเขามากไม่ได้เพราะเนื้อเขาจะแบบเปื่อยหลุด ออกมา ติดมือเราออกมา ตมืออืมค่ะ
พยายามให้เขาช่วยลุกแต่ว่าเหมือนเขาลุกไม่ไหวอะเราก็เลยแบบ พอดีพยาบาลเอาแผ่นซับมาให้เราสองแผ่นให้เรานอน
แล้วก็ยกแผ่นซับขึ้นมา ก็เหมือนว่าจะเปลี่ยนให้อะไรเงี้ยแล้วก็ดึงโอ้โหหลุดออกมาเต็มเลย
เนื้อที่ว่าเปื่อยข้างหลัง เหมือนว่าเขานอนนานอะ เหมือนเขานอนนาน แล้วเลือดซิบเลย ข้างหลังค่ะ อ่าค่ะ
จากนั้นเนี่ยมันถึงขั้นสุดเนี่ย จนกระทั่งก่อนก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นขนาดไหนคะ
ก็เยอะนะแบบเลือดเลือดซึมตลอดอะไรเงี้ย อ่า เวลาพูด ก็จะแบบเลือดซิบๆออกปากเพราะว่า ผิวนอกชั้นในมันแบบโดนทำลายหมดแล้วอะมันก็จะออกตามรูขุมขนตามอะไรเงี้ยค่ะเวลา พูดเลือด ออกปาก
เหมือนมันออกมาเองเหรอหรือว่ามันเป็นที่รอยแผล
เป็นที่แบบตรงนี้ซิบออกมา

มุมปากซึ่งมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับผิวหนังโดนสะกิดเหรอคะหรือมันมันแห้งมันปริหรือยังไงคะ
มันน่าจะแบบเป็นพอ เลือดซึมออกมาแล้วตกเหมือนตกสะเก็ด
คือพอมันปากแผลมันเปิดใช่ไหม

เรื่อยๆซิบๆเงี้ยแต่ว่ามันจะเวลาเยอะมันก็เยอะเลย
อาการสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้นใจเนี่ยเป็นแค่ไหนภายนอกที่เราเห็น
ที่เราเห็นนะคือ เหมือนที่ที่เราที่ที่เราไปเจอแฟนเรานะ คือแบบ เขาก็นอนอย่างนี้แล้วตาเหลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ คือเขาไปที่อยู่ที่อีกที่หนึ่งที่ไปรักษานะคะ

คำถาม ก่อนพักก็คือว่าทำไมเราย้ายจากโรงพยาบาลแรกซึ่งรักษามาตั้งนานแล้วในรอบที่สองเนี่ยทำไมถึงย้ายไปโรงพยาบาลที่สองคะ
คือทางทางโรงพยาบาลย้ายให้ค่ะ

ทางโรงพยาบาลย้ายไปให้

คือเขาอธิบายว่าที่นู่นจะรักษาดีพร้อมกว่าอะไรอย่างนี้
โรงพยาบาลแรกบอกว่าย้ายไปโรงพยาบาลที่สองดีกว่าโรงพยาบาลที่สองพร้อมกว่า

คือ เพราะว่าเขามีทั้งแบบ เกล็ดเลือดต่ำด้วยเพราะว่าถ้าซุดซุดลงมาแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำแล้วต้องให้เลือดตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
เอางี้ค่ะโรงพยาบาลแรกเนี่ย เอาล่ะเขาแนะนำให้ไปโรงพยาบาลที่สองแต่โรงพยาบาลแรกบอกไหมว่าที่เขาแนะนำให้ไปโรงพยาบาลที่สองเพราะว่าผู้ป่วยเป็นอะไร

แพ้ยาหนัก โดยเขาบอกไหมว่าที่แพ้ยาน่ะแพ้ยาอะไร
ก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมันไอ้เนี่ยมัน วุ่นวายหมดเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือว่าต้องการคำอธิบายนะคะยังไม่ได้กล่าวหาใครนะคะต้องการคำอธิบายว่าที่เป็นขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะยาตัวไหนแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่อันนี้ลองตั้งคำถามเองนะคะเพราะมันเคยเกิดข่าวคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันว่าพอเริ่มมีอาการแพ้ยาแล้วเนี่ย

คำเนี่ยที่อยู่ในใบรับรองการตาย ซึ่งมันก็จะเป็นกลุ่มที่ตรงกับที่ญาติเล่ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงวัณโรคลงปอด หรือเรื่องของการแพ้ยา
คะ ครับ คือการใช้ยารักษาโรคทุกโรคเลยนะครับต้องเรียนคุณจอมขวัญแล้วก็
ญาติของผู้เสียชีวิตว่า มีโอกาสแพ้ได้นะครับ
นี่การแพ้ยาเนี่ยมันมีหลายลักษณะมากนะครับจริงๆมีหลายสิบลักษณะนะครับ
แต่ว่าตัวการแพ้ยาที่ค่อนข้างรุนแรงมากเนี่ยนิดนึงเราเรียกว่า
ในขั้วของการแพ้ยาลักษณะนี้เนี่ย ชนิดที่รุนแรงที่สุดเนี่ย
คือการลอกทั้งตัวเหมือนกับเราโดนน้ำร้อนลวกทั้งตัวเนี่ย
ซึ่งความเชื่อมโยงก็คือว่าการใช้ยารักษาโรคบางโรคนะฮะ
มันมีโอกาสเกิดการแพ้ยาได้
นี่ถ้าเกิดการแพ้ยาที่รุนแรงมากๆเนี่ย
การแพ้ยาเองก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้นะครับ

เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดจากการแพ้ยา
คือพอเกิดขึ้นปั๊บสิ่งแรกที่เราต้องนึกถึงก็คือว่า
ในช่วงก่อนหน้านั้นได้ยาอะไรมาใหม่ไหมนะครับ
ร่วมกับมีพวกเยื่อบุตาเยื่อบุปากอักเสบแดงๆลอกๆ
นี่ถ้าเกิดว่าอาการแดงลอกเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งตัวหรือเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายขึ้นไปเนี่ย
มันแปลว่าเป็นการแพ้ยาที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับซึ่งอย่างที่เรียนตอนต้นก็คือครับผม ค่ะขอ
ขออภัยค่ะที่แทรกอาจารย์ค่ะคือการใช้ยารักษาวรรณโรคเนี่ย
มันต้องมีผลข้างเคียงอยู่แล้วขึ้นอยู่กับระดับว่ามากน้อย
หรือแล้วแต่บางคนอาจจะไม่เจอผลข้างเคียงการแพ้ยาคะ
คือการผลข้างเคียงนี่คือเรื่องหนึ่งนะครับ แต่การแพ้ยาคืออีกเรื่องหนึ่งผลข้างเคียง
ง่ายก็อย่างเช่นเขายกอย่างว่ายาบางตัวทานแล้วง่วงนะครับ
ยาบางตัวทานแล้วเกิดคลื่นไส้อย่างนี้เราเรียกว่าผลข้างเคียงของยา นะครับ ค่ะ
ซึ่งในคนจำนวนหนึ่งหรือคนจำนวนมากเกิดได้นะครับ
แต่การแพ้ยาเนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราทำนายไม่ได้นะครับ
ที่ต้องเรียนก็คือว่าไม่ต้องโทษตัวญาติ ไม่โทษตัวผู้ป่วย ไม่โทษแพทย์
และที่สำคัญคือไม่โทษยานะครับ เพราะว่าการแพ้ยานี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
จากว่าภูมิต้านทานของตัวคนไข้เองนะครับ มันเกิดปฏิกิริยาซึ่งมันมากเกินไปกับตัวยา
เกิดการแพ้ยาขึ้น ซึ่งในหลายๆกรณีเนี่ยเราทำนายล่วงหน้าไม่ได้นะครับ
ทำให้เกิดผื่นแพ้ยาขึ้นจริงไม่ใช่เลยนะครับ
มันคือปฏิกิริยาของร่างกายเราเองเนี่ยที่มีต่อยานะครับ
ซึ่งในปัจจุบันยาหลายตัวเราทำนายล่วงหน้าไม่ได้
ค่ะ ทีนี้ เมื่อเมื่อชั่งน้ำหนักความจำเป็นนะครับ ในการเกิดผื่นแพ้ยาขึ้นใน
หรือในการรักษาโรคอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องชั่งน้ำหนักเสมอว่า
ประโยชน์ที่คนไข้จะได้จากยา เช่นในกรณีนี้ถ้าเป็นวัณโรคมาก่อนนะครับ
การใช้ยารักษาวรรณโรคเป็นเรื่องจำเป็นอย่างอย่างที่สุดเลย
เมื่อเกิดผื่นแพ้ยาขึ้นมาเราจะคิดก่อนว่าเป็นผื่นแพ้ยารุนแรงหรือไม่รุนแรง
นะครับอย่างที่เรียนคือผื่นแพ้ยามีสารพัดชนิดมากเลย
ถ้าเป็นผื่นแพ้ยาที่ไม่รุนแรง และการใช้ยารักษาวรรณโรคได้ประโยชน์มากกว่า
เราจะใช้ยารักษาวรรณโรคต่อไปเพื่อจะคุมโรคให้ได้
อาจารย์ไม่ วัณโรคนี่เป็นโรคที่ยากนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไปแปลงสูตรเขามากๆเนี่ยเชื้อมันจะดื้อ
เพราะในหลายกรณีจะเห็นว่าเกิดผื่นแพ้ยาขึ้น
นะครับหรือยารักษาโรคติดเชื้อบางโรคเนี่ยถ้ามันเป็นการติดเชื้อที่รุนแรง
เราจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อให้ได้สำเร็จเนี่ย

ถ้าผื่นแพ้ยานั้นไม่รุนแรงนะครับ

อาจารย์คือการใช้ยารักษาวรรณโรคเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะแพ้ยานั้นใช่ไหมคะ
ไม่ครับถ้าทุกคนแพ้หมดเราก็ไม่ใช้สิครับ

ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะแพ้ในระดับที่เท่ากันใช่ไหมคะ
นะครับเรียกว่าเจอน้อยมากเลยนะครับ
ถ้าอ่านในตำราเนี่ยเขาจะเขียนว่าหนึ่งต่อล้านนะครับ ค่ะ
อย่างในโรงพยาบาลจุฬาเราเองเนี่ยปีนึงเจอไม่ถึงสิบราย
ก็เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่ดูคนไข้เป็นล้านต่อ
ปีก็เจอไม่ถึงสิบรายต่อปี
เป็นผื่นแพ้ยาที่รุนแรงแต่เจอไม่บ่อยครับ
อาจารย์คะ พอพอขอขออนุญาตนะอาจารย์เวลา กระชับอยากถามหลายอย่างค่ะคือยานี้เป็นยามัทฉะ ครับครับ ครับผม
พอใช้ยารักษาวรรณโรคแล้วเนี่ยหากผู้ป่วยคนนั้นแพ้ยาเนี่ยนะคะ
คือสิ่งที่หมอจะทำคือหยุดเลย
แล้วเปลี่ยนเป็นยาวรรณโรคตัวใหม่
หรือแค่ลดปริมาณยาวรรณโรคตัวนั้น
หรือเป็นวิธีไหนที่จะไม่ให้ต้องแพ้ยาไปถึงขั้นสุดคะ?
อย่างอย่างที่เรียนครับคือส่วนใหญ่การแพ้ยาจะเป็นแบบไม่รุนแรงครับ
คือถ้าไม่รุนแรงเนี่ยเรามักจะใช้ยาตัวเดิมต่อ
เพราะยาวรรณโรคนี่อย่างที่เรียนคือถ้าไปเปลี่ยนสูตรเขามาก
เชื้อมันจะดื้อยาแล้วพอเชื้อดื้อยาเนี่ยมันจะมีปัญหากับทั้งตัวคนไข้เอง
แล้วก็ที่จะแพร่สู่คนอื่นนะครับมันต้องชั่งน้ำหนักก่อนว่า

คราวนี้ความยากก็คือว่าถ้าเป็นการแพ้ยาที่รุนแรงเนี่ย
โดยทั่วไปถ้าเป็นยาที่เราหยุดได้
เช่นเป็นยาที่บังเอิญทานเข้าไปโดยไม่จำเป็น
ยาที่เพื่อนบ้านให้มายาลด รักษานิ้วบางตัวเนี่ย
ทานหรือไม่จำเป็นเนี่ยเราจะหยุดยา
แต่ในกรณีของแพ้ยาวัณโรคจะยาก
เพราะว่าการหยุดยาก็ทำให้เชื้อดื้อยา
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แพทย์จะใช้วิธีถ้าแพ้ยารุนแรง
จะเปลี่ยนสูตรยานะครับ

มันยังมียาที่มันซ้ำกับตัวสูตรแรกอยู่บ้าง
มันจะหยุดยาเลยไม่ได้ครับหรือไปลดขนาดยาไม่ได้
เพราะว่าเชื้อวรรณโรคมันจะดื้อง่ายนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องมียารักษาวรรณโรคที่ใช้ต่อเนื่องต่อไป
อาจารย์ค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็จะรักษาครับผม
ก่อนที่มันจะไปถึงขั้นสุดจนจนเรียกว่าเป็น
คือก่อนมันจะไปถึงขั้นสุดนี้เนี่ย
ในระหว่างมันจะขึ้นไปเนี่ยมันมีลำดับ

หรือเป็นปุ๊บแล้วมันจะขึ้นไปสิบเลยสำหรับคนที่แพ้คะ
ปัญหาคือตรงนี้ครับเพราะบางครั้งมันเปลี่ยนเร็วมาก
บางครั้งขึ้นเป็นผื่น วันหนึ่งเนี่ยดูยังเป็นผื่นที่ไม่รุนแรงมากนะ
แต่ในวันสองวันนี้มันทวีความรุนแรงขึ้น
ผื่นนี้จะเป็นผื่นที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนเร็ว
นั้นเนี่ยในการรักษาถึงได้เป็นผืนที่ยากที่สุดผืนหนึ่ง
นะครับ อันนี้เป็นเป็นผืนที่ต้องดูกันวันต่อวันนะครับ
คนที่เป็นแล้วเนี่ยขออนุญาตถามต่อหน้าญาตินะคะ
คนที่เป็นแล้วเนี่ยคือยังไงก็เสียชีวิตเหรอคะอาจารย์

โอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ
ที่เป็นเหมือนกันกับผู้ที่เสียชีวิตลายนี้เนี่ยนะคะ
เคยไหมคะอาจารย์ที่เป็นถึงเทนแล้วแต่ว่ารอดชีวิตนะคะ อ๋อมีครับ
มีครับคืออย่างที่เรียนว่าประมาณหนึ่งในห้านะครับตามตามสถิติเนี่ยจะเสียชีวิต

ที่รอดนี่คือรอดเพราะร่างกายแข็งแรงเองหรือว่าหมอเปลี่ยนยาคะ
หลายส่วนประกอบกันครับ ตัวคนไข้เองเนี่ยสุขภาพที่มีมาก่อนเนี่ยสำคัญมาก
นะครับ ถ้าเป็นคนที่อันที่หนึ่งอายุเยอะนะครับ หรือเป็นแล้วก็ ยังไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีอะไรเงี้ยนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะครับ แล้วก็โรคต่างๆที่ที่มีอยู่ก่อนเนี่ยจริงๆเป็นตัวสำคัญมาก
นะครับหลายท่านมีปัญหาเรื่องตับมาก่อนมีปัญหาเรื่องไตมาก่อน
มีการติดเชื้อในกระแสโลหิตมาก่อนเหล่านี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างยาก
นะครับ หรือบางท่านซึ่งมีเบาหวานมาก่อนมีโรคของเส้นเลือดมาก่อนท่านอย่างเงี้ย
ก็ทำให้การรักษาหรือโอกาสรอดเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับ
อย่างที่เรียนคือว่ามันเป็นผื่นที่ด้วยตัวผื่นเองเนี่ยรุนแรงมาก
มากๆนะครับด้วยตัวผื่นเองมันเหมือนกับเราโดนน้ำร้อนลวกทั้งตัวนะครับ คือมันในหลายกรณีเนี่ยไม่เหลือผิวหนังปกติเลยนะครับ ค่ะค่ะ
แปลว่าเลือดก็ซึมออกมาได้ ขณะเดียวกันเชื้อต่าง
ที่อยู่รอบตัวมันก็เข้าไปได้นะครับมันมีมันมีหลายสาเหตุมาก
เข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะเนื่องจากเวลาเหลือกระชับ
เดี๋ยวที่ฉันคุยต่อในรายการอีกนิดหน่อยนะคะ
แล้วเดี๋ยวข่าวนี้น่าจะมีอย่างเป็นทางการออกมา
น่าจะมีการชี้แจงออกมาขอบคุณอาจารย์สำหรับวันนี้นะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาเท่าที่ญาติสังเกตได้ด้วยตา
หรือมองแล้วยังคาใจอยู่มีเรื่องอะไรไหม

ถ้าคนที่โชคร้ายเป็นอาการนี้
ก็มีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตถึงหนึ่งในห้าสักครู่ค่ะ
เรากลับมาที่ครอบครัวนะคะหลังจากที่ฟังไปแล้ว
เนรค่ะเนรเท่าที่ไปเยี่ยม โยมพ่อ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นอะไรบ้างที่เราสังเกตเห็น
ก็ ตอนที่ไปตอนที่อยู่โรงพยาบาลที่
โรงพยาบาลแรกโรงพยาบาลแรก

แต่เวลาพูดเวลาอะไรเราพูดกับเขานี่คือว่ารู้เรื่อง
ถามทองถามชื่ออะไรบอกรู้เรื่อง
แต่คือว่าอาการโรงพยาบาลแรกคือว่าบวม
ขาบวมแล้วก็นิ้วเท้าใหญ่
อันนี้คือรอบที่สองใช่ไหมที่เริ่มมีอาการแพ้ยาแล้วใช่ไหมคะ

แล้วเวลาพูดอะไรอย่างนี้ก็เลือดไหลตามตามปาก

เราก็ถามว่าอาการเป็นไงเขาก็บอกว่าเจ็บ
เจ็บหิวน้ำ หิวน้ำ

ทานข้าวไม่ได้ฟีดฟีดอาหารที่ให้ให้อาหารทางสาย
สายนะคะ อ่า ทางซ้ายค่ะ
โยมพ่อบอกไหมว่าเจ็บตรงไหนเป็นพิเศษของร่างกาย
ที่แบบหลังจากที่เริ่มแบบเหมือนกับขออนุญาตนะคะ

หลวงพ่อบอกไหมว่าตรงไหนเจ็บเป็นพิเศษ

น่าจะเป็นเพราะกดทับลงไปตลอดเวลา
พยาบาลหรือหมอเนี่ยเนรได้เจอบ้างไหมคะ

ที่ได้ไปเจอเห็นกับตาตัวเองเนี่ย

เหมือนโดนน้ำร้อนลวกเลยค่ะ

ให้ทาแต่ยิ่งทาก็ยิ่งแตกใช่ป่ะ

เวลาที่เราจับตัวเนี่ยคุณหมอเขาให้ใช้ถุงมือถูกไหมคะ?

มันช่วยลดอาการแบบติดมือมาบ้างไหม?
ที่มันไม่ได้ใช้เนื้อกับเนื้อโดนกัน
ของหนูนี่ตอนที่เข้าไปนี่ไม่ได้จับอะค่ะ

ไม่ให้แตะตัวแต่ตอนที่เราอยู่กับแฟน

มันจะต้องติดมือเราออกมาทุกครั้งเหรอ?

ตัวที่ลอกบางทีคุยอย่างนี้มันก็หลุดออกมา หลุดออกมาเรื่อยๆ อืม
แล้วอย่างเล็บมือเล็บเท้าเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็เล็บมือเล็บเท้าก็เริ่มแบบ เป็นขุย
ช่วงขอบเริ่มเป็นขุยแต่ว่าช่วงเท้าอาจจะดีหน่อย
ช่วงเช้าช่วงที่อยู่โรงพยาบาลแรก
จะดีหน่อยคือยังยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ทีนี้ก่อนที่จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่สอง
ซึ่งคำแนะนำมาจากโรงพยาบาลแรกถูกไหมคะ
หมอยังเป็นคนเดียวกันกับที่เข้าโรงพยาบาลรอบแรกถูกไหมคะ
โรงพยาบาลแรกบอกว่าแพ้ยามาก
เราได้ถามต่อไหมว่าที่มากนะมากแค่ไหน

ว่าต้องทำใจนะมันเป็นขนาดนี้

ก็มีเจอเจอแพทย์ผู้หญิงคนนึงแต่เราก็จำชื่อไม่ได้
เขาบอกว่าคุณเป็นอะไรกับญาติ

เขาบอกเออญาติคนไข้น่ะ
แพ้ยาแพ้ยาเยอะนะ
โอกาสเสี่ยงเสียชีวิตสูงนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เราจำได้นะที่หมอบอกค่ะ

ใช่เพราะว่าผิวหนังเขาลอกเยอะอะไรอย่างนี้

ยาฉีดยากินยาเก่ายาใหม่
ก็ถามอยู่นะว่าเออทำไมเขาแพ้เยอะอะไรอย่างนี้

แต่หมอเขาช่วงนั้นหมอก็บอกว่า
ก็ไม่ฟันทงว่าจะแพ้ยาหรือว่าติดเชื้อหรือเปล่า
เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าของผิวหนังเนี่ยเขาก็เขาก็ตอบมา
แต่ว่าต้องถามหมอหมออีกคนอีกคนอีกคนหนึ่งที่รักษา

เมื่อเกิดอาการแพ้แล้วเนี่ยนะคะ
เมื่อฟังคุณหมอเสร็จแล้วเนี่ยยังยังรู้สึกคาใจหรืออยากได้คำตอบเรื่องอะไรอยู่ไหมคะ?

แต่ว่าในฐานะของคนที่สูญเสียคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ

คือทำไมมันไวจัง

ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามสี่วัน ไปเลยอะไรเงี้ย ไปเลย
พอย้ายไปจากอยู่ตรงนี้หนักประมาณประมาณห้าหกวัน
แล้วเขาก็เริ่มแย่ลงแย่ลงแล้วก็ซุดลงอะไรอย่างนี้
พอย้ายไปนู่นก็เริ่มแบบยังไม่ทันได้ทำใจอะไรเลย

โรงพยาบาลที่สองตอนที่ มาอยู่ที่โรงพยาบาลที่สองแล้ว

หมอพูดกับเราแค่ไหนบอกอะไรบ้าง
เขาก็บอกว่าก็ญาติทำใจหน่อยนะเพราะว่าเขาแพ้
แพ้ยาเยอะแพ้ยามาก
ญาติก็ทำใจไว้บ้างนะเพราะว่าหมอก็จะช่วยให้สุดความสามารถ
ที่หมอช่วยได้ เพราะว่าเขาแพ้เยอะค่ะ
คือแสดงว่าหมอสองโรงพยาบาลพูดตรงกัน

พูดตรงกัน แต่ที่เราแค่สงสัยคือทำไมถึงเร็วนะ

ตอนมาที่โรงพยาบาลที่สองคุณหมอ บอกไหมว่า
ต้องทำอะไรบ้างถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าให้ทำใจนะ
แต่หมอบอกไหมว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้าง
ก็แค่บอกให้เราทำใจแล้วก็

เปลี่ยนยาวรรณโรครักษาอาการแพ้
มาตอนนี้คือหมอต้องมารักษาอาการแพ้ก่อน

ถึงจะได้รับยาตัวนี้ให้หายก่อน
แล้วค่อยต่อด้วยรักษาวรรณโรค
หลังจากที่ เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลไหนที่ติดต่อเรามาบ้าง

เรากลับไปติดต่อเขาไหมคะหมายถึงว่าตอน
ยังไม่ได้ไปติดต่อเลยเพราะว่าเรายุ่งเกี่ยวกับศพของเขางานศพของเขาอยู่
แต่ทีนี้ตอนแรกเนี่ยจะจะจะชาปนกิจวันนี้แหละ
จะเผาศพอันนี้แหละแต่ว่าตัดสินใจใหม่เพราะว่าคาใจ
ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยพอเมื่อสักครู่นี้ฟังแล้วบางส่วนเนี่ยนะคะยัง
ยังอยากที่จะถามหมอหรือว่ายังอยากจะ ขอคำอธิบายอยู่ไหม
แค่แค่ว่ามัน เขาไปไวเกิน เขาไปไวเกินจริง
เดี๋ยวน่าจะมีการประสานกับโรงพยาบาล

ถูกไหมคะคุณผู้ชมคะคือข่าวนี้เนี่ย
คือทางครอบครัวทำอะไรไม่ถูกจริงนะคะ
แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงแล้วก็ไม่เคยเจอ
ก็ได้ยินแต่ว่าแพ้ยาแพ้ยานะคะก็เลยเจอกับนักข่าว
ไทยรัฐก็ปรึกษาก็เลยเอามาคุยกันว่าเดี๋ยวลองคุยกับหมอให้นะคะ
แต่ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีการประสาน
โดยเฉพาะกับทางโรงพยาบาลแรกนะคะว่าจะมีจะมีคำอธิบาย
จะมีการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรดิฉันไม่แน่ใจว่าขั้นตอนจะเป็นแบบไหน
แล้วก็จะไปไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มา
ตรวจว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เหมือนกับชันสูตรใช่ไหมคะ
อย่างละเอียด ค่ะ อ่าเดี๋ยวตามกันต่อ
ยังไงขอบคุณทางบ้านมากที่มาเล่าให้ฟังนะคะ
นามัศกาลเนรนะคะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของรายการถามตรงวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เราเจอกันสองวันนะคะ
ก็คือวันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันพระราชสบดี
แปลว่าพรุ่งนี้เราไม่พบกันเราเจอกันอีกที
ข้ามไปหนึ่งวันวันพฤหัสเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ